คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้ากันหน่อยนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น สิบแปด สิงหาคมที่วัดดอนขมิ้นที่จังหวัดกาญจนบุรี
สามเณรวัยแปดขวบกว่าค่ะถูกทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัสนะคะ
ก็นำส่งโรงพยาบาลตอนแรกไปโรงพยาบาลมการรักษ์
แล้วก็ส่งต่อไปที่โรงพยาบาลพหนพลพยุหะเสนา
เพราะว่าอาการคือหนักเลยนะคะคือสามเณรก็หมดสติไปเลย
แล้วคุณหมอบอกว่ามีรอยฟกช้ำคางแตกมือขวาข้อมือหักสองท่อน
แล้วก็มีเลือดออกในสมองด้วย
ผู้ที่เป็นผู้ต้องสงสัยตอนแรกที่ก่อเหตุทำร้ายร่างกายสามเณร
ก็คือหลวงตาสุภาชัยสุธิยาโนอายุหกสิบสี่ปี
หลวงตาเขาก็สารภาพเขาบอกว่าเขาได้รับมอบหมาย
ให้ดูแลสามเณรสี่รูปที่วัดนี้
ก็เป็นสามเณรที่บวชฤดูร้อนตั้งแต่สองเมษายนที่ผ่านมา
ช่วงทำวัดเย็นสามเณรวัยแปดขวบที่ถูกทำร้ายเนี่ยค่ะ
เหมือนกับว่าไปทำร้ายสามเณรอีกรูปหนึ่งที่อายุสองขวบกว่าเป็นน้อง
แล้วก็หลวงตาเรียกมาตักเตือน
แต่สามเณรคนที่ถูกทำร้ายเนี่ยก็คือเหมือนกับไม่ฟัง
หลวงตาก็เลยโมโหอ้างว่าโมโหแล้วก็เอาไม้แบบเป็นไม้ไผ่อะค่ะ

ใช่ค่ะหลวงตาบอกว่าไม่รู้ว่าจะเจ็บหนัก
สุดท้ายก็ให้ทางวัดส่งโรงพยาบาล

ก็ต้องให้ศึกนะคะแล้วก็ต้องดำเนินคดีนะคะ

อาการของสามเณรวัยแปดขวบกว่ารูปนี้ค่ะ
ยังน่าเป็นห่วงคุณภาคภูมิ อาการยังหนักค่ะ ยังอยู่ในขั้นวิกฤตนะคะ ใช่ ครับ
ตอนนี้ยังไม่รู้สึกตัวผลเอ็กซาเรย์สมองคือมีเลือดออกในสมองนะคะ
คุณหมอรักษาแบบประคองอาการไปก่อนแจ้งให้ผู้ปกครองทราบเป็นระยะ
ตัวผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่ก็บอกว่ายังหวังว่าจะมีปฏิหาร
ยังไม่ถอดเครื่องช่วยหายใจนะคะ
เนี่ยค่ะเป็นเหตุการณ์ที่หลวงตาสุภชัยสุธิยานโนอายุหกสิบสี่นะคะ
พระลูกวัดดอนขมิ้นอำเภอธามกาจังหวัดกาญจนบุรี
ลงโทษสามเณรวัยแปดขวบห้าเดือนนะคะคือใช้ไม้
เขาอ้างว่าเป็นไม้ไผ่นะคะตีจนอาการสาหัส
เพราะว่าเนรเขาไปบวชภาคฤดูร้อนกับเนรรูปอื่น
แล้วก็เหมือนกับไป ทะเลาะกันกับสามเณรรุ่นน้องที่เป็นน้องชายอะค่ะ
ช่วงสายวันนี้เนี่ยนะคะทางคุณหมอก็ให้ความคืบหน้าอาการ
ของสามเณรที่บาดเจ็บนะคะในแพทย์กิติอินทราสุขพร
รองผู้มนุยการฝ่ายการแพทย์ ในแพทย์วสุศรีวสุธา
ศัลยแพทย์ระบบประสาทและสมองก็ร่วมกันแถลงนะคะ
ก็บอกว่าหลังเกิดเหตุเนี่ยค่ะสามเณรถูกส่งไปที่โรงพยาบาลมการรักษ์ก่อนนะคะ
แล้วก็ส่งต่อมาที่โรงพยาบาลผนพลพยุหะเสนา
ประมาณช่วงสี่ทุ่มคืนวันที่สิบแปดสิงหาคม
ก่อนเข้ารับการรักษาอาการเนี่ยค่ะพระพี่เลี้ยงก็บอกว่า
สามเณรเขามีอาการคือชักไม่รู้สึกตัวตาลอยนะคะ
ใบหน้าแขนขวามีรอยช้ำมีแผลฉีกขาดที่คาง
ข้อมือขวาเนี่ยหักผิดรูปเลยค่ะต้องใส่ท่อช่วยหายใจตลอดเวลา
ทางคุณหมอโรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนาก็เลยมีการตรวจดูอาการ
ปรึกษากับแพทย์เฉพาะทางดูผลรายงานของผลเอ็กซเรย์สมองนะคะ
ของโรงพยาบาลแรกก็คือโรงพยาบาลมการรักษ์เนี่ยพบว่ามีเลือดออกในสมอง
คุณหมอก็เลยรักษาต่อตามอาการนะคะแล้วก็แก้ไขภาวะที่มันผิดปกติ
รับรักษาเข้าห้อง ไอ ซี ยู เป็น ไอ ซี ยู ศัลยกรรมนะคะ
แล้วต้องใส่เครื่องช่วยหายใจตลอดโดยดูแลควบคู่กับแพทย์แผนกกุมารเวชค่ะ
ณตอนนี้สามเณรยังไม่รู้สึกตัวนะคะยังต้องใส่เครื่องช่วยหายใจตลอดเวลา
เอ็กซาเรย์คอมพิวเตอร์เพิ่มเนี่ยก็พบว่ามีความผิดปกติที่สมองเพิ่มมากขึ้น
แต่ว่าผ่าตัดยังไม่ได้ค่ะเพราะว่าอาการยังหนักอยู่ยังไม่เหมาะที่จะผ่าตัด
ถ้าผ่าเนี่ยเสี่ยงเสี่ยงต่อชีวิตสูงมาก
คุณหมอก็เลยแนะนำว่าแบบนี้ต้องรักษาแบบประคองอาการไปก่อน
แล้วก็ต้องแจ้งให้ผู้ปกครองทราบอยู่เป็นระยะนะคะ
ตรวจร่างกายน้องนะครับ ก็คือน้องเนี่ยไม่รู้สึกตัวแล้ว
เข้าขั้นโคม่านะครับ ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจนะฮะ
ก็ตรวจด้วยเอ็กซาเรย์คอมพิวเตอร์สมองก็พบว่า
มีเลือดออกใต้เยื่อหุ้มสมอง
แล้วก็มีภาวะสมองฟกช้ำบวมค่อนข้างรุนแรง
หลังจากที่น้องขึ้นมาที่ตึกไอซียูศัลยกรรมแล้วเนี่ย
ก็พบว่าสัญญาณชีพเปลี่ยนแปลงแย่ลงค่อนข้างเร็ว
ก็เลยไม่สามารถที่จะรักษาด้วยการผ่าตัดน้องในตอนนั้นได้
ลักษณะอาการของน้องเนี่ยหลังจากที่เราติดตามตรวจเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์สมองซ้ำ
ในเช้าวันต่อมาก็พบว่าสมองเนี่ย บวมมากขึ้น
กดก้านสมองแล้วก็ทำให้ความรู้สึกตัวของน้องแย่ลงไปอีก
การรักษาหลักๆตอนนี้ก็คงเป็นเรื่องของการให้ยานะครับ
ก็มีตรงปลายอวัยวะเพศมีรอยช้ำๆนิดนึงแต่ไม่ทราบตรงอะไร
แต่ว่าดูทางทวารหนักแล้วก็ไม่มีร่องรอย ถูกถูกล่วงละเมิดไม่มี ไม่มีค่ะ
สำหรับผู้ก่อเหตุเนี่ยคือหลวงตาสุภชัยสุธิยาโนอายุหกสิบสี่ปีนะฮะ
ท่านจะเห็นภาพจากภาพนิ่งในโทรศัพท์หนึ่งภาพนะ
ถ้าพระรูปอื่นท่านไม่ใช่นะฮะท่านจะเข้าใจผิดนี่นะฮะคนนี้นะครับ
คือถ้าถามว่าทำไมอาการของน้องถึงหนักขนาดนี้
คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีที่ลงพื้นที่ไปตามคดีนี้นะครับ
ได้พูดคุยกับแม่ของเนรนะฮะนางสุกัญญาตุ้นหินนะครับอายุสามสิบสองปี
คือแม่ของเนรที่ถูกหลวงตาสุภาชัยทำร้ายเนี่ย
บอกว่าตามรายงานข่าวนะ ได้รู้จักเนรอีกรูปหนึ่ง
ที่อยู่ในเหตุการณ์เกี่ยวกับพฤติการที่เกิดขึ้นในคืนวันนั้นนะครับ
โดยบอกว่าหลวงตาเนี่ยพูดว่าได้เวลารวบยอดแล้ว
แล้วก็ไปลากถังใส่น้ำมาแล้วก็จับเนรกดน้ำ
แล้วก็บีบแขนเนรทุ่มลงทำให้ข้อมือข้างขวาของเนรหัก
แล้วก็จับเหมือนกับให้ลุกขึ้นก่อนจะผลักเนรไปโดนเสา
คางก็เลยแตก หัวโนแล้วก็มีเลือดออกนะครับ
แต่ว่าที่หนักกว่านั้นเนี่ยที่ร้ายแรงที่สุดนะครับ
ก็คือมีการจับเนรเอาหัวเนี่ยโขกกับโต๊ะถึงสิบครั้ง
แต่ตำรวจยังไม่ได้สรุปข้อมูลนะครับ
เพราะว่านี่เป็นข้อมูลจากเนรรูปหนึ่งที่อยู่ในเหตุการณ์

ใช่ค่ะจะเลือดออกในสมองข้อมือหักทั้งสองข้างอย่างนี้ค่ะ
ใช่นะแล้วแม่บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเนรก็เคยบอกว่าถูกหลวงตาเนี่ยทำร้ายอยู่บ่อยครั้ง
เพียงแต่ว่าเนรก็เนรลูกชายก็ไม่ค่อยบอกรายละเอียดมากนัก
ก็แค่บอกแต่ไม่ยอมเล่าลงลึกไปในรายละเอียดนะครับ
ส่วนเรื่องอาการของเนรที่ถูกทำร้ายนะครับ
วันนี้บางข่าวมีข่าวว่าเสียชีวิต ค่ะ
ยังยังนะฮะตอนนี้แม่บอกว่ายังไม่เสียชีวิตนะครับ
โดยแม่ของเนร บอกว่าวันนี้พยายามทำใจนะ
หลังจากทราบข่าวของอาการเนียนลูกชายจากแพทย์
ก่อนหน้านี้แพทย์ได้แจ้งให้ทราบแล้วว่าต้องรักษาแบบประคับประคอง

ซึ่งแม่ยืนยันว่ายังไม่ให้แพทย์ถอดเครื่องช่วยหายใจออก
เพราะยังหวังว่าจะมีปฏิหารเกิดขึ้นกับเนรลูกชาย
ตลอดนะ แย่มากความดันลง สมองบวมแล้วก็ พยายามที่ว่าเตือนสติตัวเองว่า น้องก็ ดีขึ้นอะไรอย่างนี้ แต่หมอก็พยายามบอกว่าเออทำใจไว้บ้าง น้องพร้อมจะไปเสมอเพราะน้องเขาหายใจเองไม่ได้แล้ว
น้องเขาต้องใช้เครื่องกระตุ้นตลอด
ทุกวันนี้น้องอยู่ได้เพราะยา
น้องจะรออะไรเปล่าเราก็ไม่สามารถรู้ได้นะ
เราก็บอกว่าขอดูอาการอีกสักสองวัน
เพราะว่าเพื่ออาจจะมีปฏิหารทำให้น้องฟื้นขึ้นมา
อยู่กับแม่ได้เนี่ยแม่รอตัวรอด
เพราะว่าอยู่กันมาถามว่ามีกินมีทุกข์มีสุขอยู่ด้วยกันมาตลอด
จนมาเลิกกับแฟนแล้วก็ต้องเอาพาเนรไปบวช
คืออยู่ด้วยกันก็มีกินก็กิน
แล้วพอเวลาเขาอยู่อย่างนี้เขาจะบอกว่า
แม่หนูไปบวชเนรหนูมีข้าวมีอาหารการกินให้หนูให้แม่กิน
แม่หนูไปบวชนะอะไรอย่างนี้
โทษอะไรอย่างนี้เราเห็นประจำ
เขาโดนตีเขาอะไรเขาก็จะบอก

แต่จนมากระถึงตอนนี้เขาไม่น่าทำขนาดนี้
เขาเขาบอกว่าโดนกดน้ำมาหยุดหายใจไปพักหนึ่งขนาดน้องชัก
เขาใจร้ายอะไรขนาดนี้ ตอนที่อยู่ด้วยกันทำไมเหมือนเขารักลูกเรามากเลยนะ เขาอ๋อลูกเรามากของเล่นอะไรเงี้ย
ลูกเราได้ตลอดจะพ่อจะแม่จะไม่ไปอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็ไม่เคยว่าจนว่าลูกหนูเห็นไปเอาโทรศัพท์
คนนี้มาเล่นเขาก็เอกเขาก็ว่าเนอะ
เราไม่อยากให้ลูกเรามีปมด้อยในการที่ว่าไม่มีอะไรเหมือนคนอื่น
นั้นที่ว่าบวชพระเหมือนกัน เขาก็เลยไม่บอกแม่
หนูอยากได้โทรศัพท์ เก่าก็ได้อะไรใหม่ก็ได้
แล้วแต่แม่จะให้ หนูก็เลยไปถอนยา
ภายในสองอาทิตย์เนี่ยหนูไม่ได้ไปหาเนรเลย
แต่พอหนูกลับนะหนูก็เห็นว่าเนรเดินวิ่งขึ้นวัดเนี่ย
เห็นเวลาเขาเลิกเรียนอะไรอย่างนี้
มูลนิธิเขาไปบอกว่า น้องช็อกอยู่ที่โรงพยาบาล
ถามว่าแม่ตั้งสติได้ไหมแม่ก็บอกว่าไม่มีอะไรหรอก
น้องคงจะไม่มีปัญหาอะไรมากมาย
พอไปถึงที่โรงพยาบาลเห็นน้องนอนหมดสติอยู่
ตำรวจก็มาสอบปากคำแล้วเนอะเราก็บอกว่า
หลวงพ่อหนูไม่เอาความอะไรหรอก
เพราะยังไงน้องก็ต้องฟื้น
คือไม่มีอะไรแล้ว
เราก็คิดว่าน้องคนนั้นจะต้องฟื้นมาอยู่กับเราเราก็เลยไม่เอาความอะไร
จนหมอเขามาเรียกเราแต่ตำรวจเขาก็กลับไปแล้ว
เขามาเรียกเราว่าน้องเลือดข้างสมอง ต้องย้ายโรงพยาบาลด่วน
คุณแม่ยินยอมไหมถ้าหนึ่งในการผ่าตัด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่รอด
แต่คืออีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยคือการที่ว่ารอด
แต่พอมาถึงโรงพยาบาลที่นี่ น้องกลับมีเลือดออกมากขึ้น
ตอบสนองกัญญา เยียวยาทุกอย่างอะไรแล้ว
ปั๊มลมแล้วอะไรแล้วเขาไม่ยอมแบบ
เหมือนหนึ่งก็เหลือศูนย์เหลืออะไรอย่างนี้
จะผ่าตัด ภายในตอนเช้าถ้าร่างกายเขาดีขึ้น
แต่พอเช้ามาเอาไปเอ็กซเรย์เลือดกับ ไปกบเยื่อใยที่ว่าในสมองหมด
เลือดกับที่ว่าแดงก็กลายเป็นดำที่แบบว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้
ตอนนี้เขาแย่มาก ถามว่าเราก็ยังภูมิใจในสิ่งที่ว่าหมอเขารักษา
บอกว่าไม่คิดว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาหลวงตาสุประชัยเนี่ย
จนกระทั่งตัดสินใจให้ลูกชายสองคนมาบวชเรียนอยู่ที่วัดแห่งนี้

คนโตก็แปดขวบกว่าที่บาดเจ็บสาหัสเนี่ย

คือลูกชายสองคนก็บอกว่าอยากบวชเรียนอยู่กับหลวงตา
หลวงตาก็บอกว่าเด็กสองคนนี้มีแวว
ดูแล้วเป็นเด็กที่เก่งให้มาบวชเรียนสิ
แล้วก็มารู้ข่าวจากหลวงตาที่ดูแลเนรอยู่เนี่ย
บอกว่าคนโตไม่ไหวนะเกเรอะไรแบบนี้

แต่ก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
หลังจากที่ฝากเนรไว้กับหลวงตาสี่เดือน

ขอปล่อยให้ทุกเรื่องเป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมาย
ขึ้นอยู่กับตำรวจว่าจะดำเนินคดีกับหลวงตาสุภาชัยอย่างไร
แล้วก็คงต้องไปคุยกับเนรลูกชายคนเล็ก
ว่าจะยังบวชอยู่ที่วัดดอนขมิ้นต่อหรือไม่
แต่เท่าที่ถามเนี่ยเนรวัยห้าขวบที่เป็นลูกชายคนเล็ก
บอกว่าอยากบวชอยู่ยังอยากบวชอยู่
ยังอยากบวชเนรอยู่เหมือนเดิมเพื่อจะบวชให้กับพี่ชายด้วย

พ่อของเนรแยกทางกับแม่ไปมีครอบครัวใหม่ทำงานอยู่ที่จังหวัดระยอง
วันนี้พ่อก็เปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
บอกว่าแม้ว่าจะแยกกันอยู่กับอดีตภรรยาแต่
ก็ไปมาหาสู่แวะเวียนมาเยี่ยมลูกชายทั้งสองคนที่บวชเนรอยู่เสมอ
หลังจากทราบข่าวเนรลูกชายคนโตนี่ตกใจมาก
ไม่คิดว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น

อดีตภรรยาได้แจ้งให้ทราบว่าหลวงตาเนี่ยมาบอกว่า
เลี้ยงดูเนรคนโตไม่ไหวแล้วนะ

ซึ่งพ่อเนี่ยบอกว่าความจริงเตรียมตัวจะมารับเนรคนโตอยู่แล้วนะ
แต่ก็มาเกิดเหตุการณ์ขึ้นซะก่อน
เนี่ยค่ะพ่อของเนรก็บอกนะคะว่ายืนยันเลยนะคะว่าไม่อยากให้เนรลูกคนเล็กบวชเรียนต่อที่วัดนี้

แล้วก็จะคุยกับอดีตภรรยาอีกครั้ง
ถ้าลูกชายอยากบวชเดี๋ยวให้ไปบวชที่อื่น

หรือไม่ก็จะส่งไปให้คุณย่าเลี้ยงนะคะที่จังหวัดอุดรธานี
ซึ่งคุณย่าก็ยินดีที่จะรับเลี้ยงดูอยู่แล้ว
ทีมข่าวของเราก็ไปที่วัดดอนขมิ้นค่ะคุณผู้ชม
ก็ได้ขออนุญาตพูดคุยกับท่านเจ้าอาวาสวัดนะคะ
รวมถึงพระลูกวัดอุบาสิกาที่อยู่ในวัด
ก็อยากจะรู้ล่ะค่ะว่าอุปนิสัยใจคอพฤติกรรม
ของหลวงตาสุภาชัยที่ก่อเหตุเนี่ยเป็นยังไง
และสามเณรที่อยู่กันเนี่ยนะคะเขาอยู่กันยังไง
ท่านเจ้าอาวาสบอกว่าหลังเกิดเหตุเนี่ยนะคะ
ก็ยังไม่มีโอกาสได้คุยกับหลวงตาสุภาชัยเป็นการส่วนตัว

ก็คือวันที่ตำรวจเข้าไปคุมตัวหลวงตาออกไปจากวัดนะคะ
เหตุการณ์นี้ท่านเจ้าอาวาสบอกว่า
หลวงตาน่าจะทำไปเพราะโมโห
ปกติแล้วเนี่ยหลวงตาก็เป็นคนดุอยู่แล้ว

เวลาที่อบรมเนรทุกรุ่นที่ผ่านมาก็ยอมรับว่าเคยรู้เรื่องจากชาวบ้าน
แล้วก็คนในวัดว่าหลวงตาเนี่ยตีเนรเคยได้ยิน

แต่ก็ไม่เคยมีเหตุรุนแรงแบบนี้เพิ่งจะมีครั้งนี้ที่รุนแรงเป็นครั้งแรกค่ะ
มันไม่คิดว่ามันจะเกิดรุนแรงขนาดนี้แหละหลวงตามันก็พังคงจะพังมือไปยังไงนั่นแหละ
แต่ผมเข้าใจหลวงตาดีว่าหลวงตาคงเก็บกฎเรื่องเรียนองค์นี้
ที่เขาบอกว่าผมพาเพื่อนมาคืนผมแล้วอะ
ว่าผมไม่เอาแล้วเลี้ยงไม่ได้แล้วเนรตรงนี้
มันดื้อมันไม่เชื่อฟังเลย
แล้วตั้งแต่มีเนรมาเนี่ยผมตีเนรองค์นี้มากที่สุดเลย
ไม่มีเนรตรงไหนที่โดนทำโทษมากเท่านี้แล้วเขาก็อย่างนี้

วันที่สิบห้าหรือสิบหกจำไม่ได้น่าจะสิบหกนะ
ผมก็ไม่เป็นไรเดี๋ยววันจันทร์ศึกแล้วศึกให้ไปวิ่งไปเป็นนักกีฬาโรงเรียนแล้ว
ก็พ้นไปเพราะหลวงตาบอกว่าถ้าอยู่น่ะวัดไฟไหม้วัดแน่
ผมก็เอาถังดับเพลิงมาไว้ข้างนอกเตรียมไว้นะ

นอกจากท่านเจ้าอาวาสแล้วนะคะเราก็ได้คุยกับผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดดอนขมิ้นด้วยนะคะ
ท่านก็บอกว่าเคยเห็นการลงโทษของหลวงตาค่ะ
แต่ก็ไม่เคยเห็นรุนแรงเท่านี้
วันเกิดเหตุก็เห็นว่าหลวงตาดุสามเณรตั้งแต่ช่วงทำวัดเย็น

แล้วก็มาได้ยินเสียงเนรอีกทีก็คือช่วงกลางดึก
มาเห็นว่าเนรมีอาการน่าเป็นห่วงก็เลยเรียกรถพยาบาลมารับนะคะ
มันเริ่มจากตอนทำวัดเย็นก่อน

ธรรมดินเนี่ย คือตัวเด็กที่ที่ที่ที่เนี่ยเขา คือแก๊งน้องกลับ
แล้วก็หลวงตาเขายัวเขาก็ดึงหูแล้วก็เรียกทั้งสี่เนรลงไป
แค่นั้นไม่ไม่เห็นเหตุการณ์
ไม่เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าทรมานเนี่ยจะไม่เห็นหรอก

ก็เนรนี่เขาอุ้มเนรที่ป่วยเนี่ย

ขึ้นมาก็ เห็นว่าอากาศไม่ค่อยดีก็เลยเรียกกู้ภัยไปส่งที่โรงพยาบาลปะการัง
ตอนนั้นไม่นึกว่าจะเป็นมาก
แต่พอขึ้นรถกู้ภัยนี้ก็ไปเร็ว
ก็ระหว่างทางที่ไปก็พยายามให้เนรตื่นเรียกเนร

ที่รู้คือบางทีเขาจุดไฟใช่ป่ะ

ตีเราก็ไม่จำ
คือความจริงถ้ารู้ปัญหามันต้องหาทางแก้กัน

คือเป็นพระก็ต้องมีศิลป์มากกว่าคนธรรมดาอยู่แล้ว

ครูที่เคยสอนสมเนรที่บาดเจ็บ
ก็เป็นโรงเรียนอยู่รั้วติดกับวัดนะครับ

คุณครูดวงแขนะฮะบอกว่าก็สอนสมเนร

ก็รู้ปัญหาทางบ้านของเด็กมาตลอดนะฮะ
ซึ่งสมเนร ไม่ได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดจากทางครอบครัว
โดยปกติแล้วตอนที่ยังเรียนอยู่ที่โรงเรียนเนี่ย
เป็นคนชอบเก็บตัวแล้วก็เป็นคนเงียบนะ
ก็อาจจะเรียนรู้รับรู้เข้าใจช้ากว่าเพื่อนหน่อย
กระทั่งสมเนรก็ไปบวชก็ไปอยู่ที่วัดแล้ว
ทางด้านของเจ้าหน้าที่จากบ้านพักเด็กกาญจนบุรีนะคะ
รวมถึงเจ้าหน้าที่พมจังหวัดนะคะก็ลงพื้นที่ไปที่วัดนะคะ
ที่วัดดอนขมิ้นแล้วก็ไปที่โรงเรียนวัดดอนขมิ้นด้วย
ก็ไปสอบถามข้อมูลแล้วก็ช่วยเหลือในขั้นแรก
พมจังหวัดเดี๋ยวจะดำเนินการเรื่องเงินช่วยเหลือ
แล้วก็จะสอบถามทางครอบครัวของสามเณรที่บาดเจ็บนะคะ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยทางครอบครัวอาจจะยังไม่พร้อมที่จะให้ข้อมูลอะไร

พันธุ์ตำรวจเอกประสมหงโตผู้กำกับสพลูกแก่บอกว่า
เมื่อวานนี้ศาลจังหวัดกาญจนบุรีอนุมัติหมายจับ
หลวงตาสุภาชัยแล้วนะคะตอนนี้ไม่เรียกว่าหลวงตาแล้วนะคะ
เพราะว่าศึกแล้วนะคะก็ต้องถูกจับศึกแล้วก็ดำเนินคดี
ก็เป็นนายสุภาชัยบุญลักษะอายุหกสิบสี่ปีนะคะ
ข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนบาดเจ็บสาหัส
ตอนนี้คุมตัวอยู่ที่สพลูกแก่นะคะหลังก่อเหตุไม่ได้หนีไปไหน
ก็คือตำรวจก็ให้มาสอบปากคำ
เจ้าที่นิมนต์ท่านเจ้าอาวาสแล้วก็เจ้าคณะตำบล
ทำพิธีศึกให้ตั้งแต่เมื่อคืนนะคะตอนนี้เป็นนายสุภาชัยแล้วนะคะ
เรื่องต้นก็ยอมรับว่าทำร้ายสามะเนรจริงแต่เขาก็ยังอ้างเหมือนเดิมค่ะ

ว่าได้รับมอบหมายให้ดูแลสามเณรในวัดสี่รูป
แต่เนรคนที่ได้รับบาดเจ็บที่ถูกทำโทษเนี่ยดื้อระหว่างสวดมนต์ทำวัดเย็น
ก่อเรื่องไปรังแก่เนรน้องชายที่บวชพร้อมกันก็เลยเรียกมาเตือน
ไม่คิดว่าอาการจะหนักก็ยังคงยืนยันเหมือนเดิมแบบนี้ค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ตำรวจจะนำตัวไปฝากขังต่อสารจังหวัดกาญจนบุรี
เบื้องต้นตอนนี้คือต้องติดตามอาการของเนรเป็นหลักนะคะ
ถ้านะคะแต่ไม่อยากให้เกิดนะคะถ้าเนรเสียชีวิตนะคะ

ก็เป็นทำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
แต่ครอบครัวบอกว่ายังมีความหวังว่าจะมีปฏิหารเกิดขึ้นนะคะ

แต่ที่แม่บอกว่าฟังจากเนรที่อยู่ในเหตุการณ์มาเนี่ยเนรบอกว่ามันไม่ใช่แค่ไม้ไผ่ตี
โอ้โหโดนแต่ละอย่างเนี่ยถึงขั้นเนี่ยสาหัสขนาดนี้
แล้วอาการเลือดออกในสมองค่ะ
ก็นึกไม่ออกว่าไม้ไผ่ตีมันต้องตีขนาดไหนถึงจะเลือดออกในสมองได้เนี่ย
สมเนรที่อยู่ในเหตุการณ์แล้วเล่าให้แม่ของเนรที่บาดเจ็บฟังนี่บอกถูกจับโขกหัวเป็นสิบครั้งอะ